มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าชนกันเจ็บไปสามคน
กู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลช่วยเหลือกันไปนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ดีดีนะคะ
นี่คือสี่แยกวัดประดู่ลายค่ะตำบลคลองแม่ลาย
โอ้โห นี่ฮะ
วัดใจ เหมือนเสื้อแดงจะมองแต่ขวานะ
ใช่วัดใจไม่พอต้องวัดดวงกันด้วยนะคุณดูดิ
คือข้ามถนนต้องมองขวามองซ้ายมองขวาแล้วมองซ้ายอีกรอบนึง
เนี่ย เต็มเลยค่ะโดนกันไปนะคะ
เป็นชายสูงวัยคนใส่เสื้อสีแดงเขาก็พยายามรอจังหวะแล้วแหละ
ขี่ข้ามเลนไปเพราะเห็นว่าทางฝั่งขวาเนี่ยรถไม่มาแล้ว
แต่ไม่ทันได้ดูมอเตอร์ไซค์ฝั่งซ้ายไงเจ็บกันไปทั้งหมดสามคนเลยค่ะ
กู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชรจุดคลองแม่ลายก็รีบเข้าช่วยเหลือ
ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
ค่อยดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
อีกหนึ่งคลิปมีเรื่องความประมาทมาฝากกันช่วงนี้บนดอยรถเยอะคนเยอะ
โดยเฉพาะดอยอินถนน รถก็ติดนะฮะมีสองสาวซิ่งมอเตอร์ไซค์ ใช่ค่ะ
ด้วยความที่มันเป็นทางลงคุณผู้ชมซิ่งไปหน่อยแหกโค้งโครมเดียว

ค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ใครชน

เป็นผู้หญิงสองคนครับขี่กันมาคุณมันคือทางลงเขา
มันเป็นโค้งรถใหญ่เขาอยู่ในเลนส์ของเขา

เออแต่มอเตอร์ไซค์โครมจิ้มไปตีรังกากระเด็นไปนู่นเลยครับ
เคราะห์ดีนะฮะที่ฟอร์จูเนอร์เขาขับมาชัด
ช้าแรงปะทะก็เลยน้อยแต่ว่าเอาสองสาวคนนี้กระเด็นกระดอน
พอเป็นทางลงอะค่ะต่อให้ฟอร์จูเนอร์อยู่เฉย
แต่ว่าแรงปะทะที่มอเตอร์ไซค์วิ่งชนก็แรงนะเนี่ย

คนในรถร้องเสียงหลงกันเลยครับก็เอาไปโพสต์ไว้ฝากเตือนนะฮะ
การขึ้นลงดอยรถจะเยอะมากต้องระวังนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้มีรายงานว่า
คนในคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างเพราะชนแรงมากน่าจะบาดเจ็บพอสมควร
คนหนึ่งขึ้นมานั่งได้แต่ว่ายังคงงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าก็ต้องชดใช้แหละเพราะว่าไปชนเขานะครับ
ระวังกันด้วยอีกหนึ่งคลิปอุทาหรณ์เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะ
ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะช่วงนี้เรามีอุบัติเหตุหลายรายมาให้ดูกันต่อเนื่อง
เตือนภัยแล้วก็เตือนใจโดยเฉพาะช่วงนี้หลายคนเดินทางนะคะ
พาไปดูอีกสองจุดหลักที่ชนบุรีกับที่หนองคาย
ดูที่ชนบุรีกันก่อนค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดชนบุรีนี้นะคะ
บริเวณถนนตัดซอยสิบเอ็ดหมู่หนึ่งตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
คือตำรวจเนี่ยมาพร้อมกับกู้ภัยนะคะมาตรวจสอบสภาพยางล้อด้านหน้าซ้ายแตกค่ะ
ลูกหมากหลุดออกจากเบ้าคารถไฟถามว่าเกิดอะไรขึ้น
รถกระบะค่ะ ข้ามทางรถไฟไม่ได้ระวังอะไรเลยไปชนเข้ากับราวกั้น
ก็เลยทำให้ยางแตกลูกหมากหลุดสุดท้ายสิ้นฤทธิ์นะคะรถกระบะ
ค้างอยู่คารถไฟแล้วคุณคะกู้ภัยตอนมาช่วยเนี่ยหวิดมาก
เพราะเป็นจังหวะเดียวกับรถไฟแล่นผ่านมาพอดีช่วยกันทุลักทุเลแบบนี้นะคะ
สุดท้ายก็ช่วยไว้ได้ค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการสอบปากคำ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอันนี้จุดแรกที่ชลบุรี
ส่วนจุดต่อไปที่ นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ที่หนองคายค่ะ เป็นสภาพรถกระบะพลิกคว่ำตกร่องกลางถนนมิตรภาพนะคะ
หน้าโชว์รูมมิซูบิชิตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดน้องคาย
คนขับก็คือนายสว่างนิตพัฒน์อายุเจ็ดสิบสี่ปี
เล่าบอกว่าไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่งแล้วก็ไปแวะบ้านเพื่อน
ก่อนขับกลับบ้านที่ตัวเมืองน้องคายพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีรถฝั่งตรงข้ามขับสวนทางมา
แล้วเปิดไฟสูงส่องตามันแยงตาค่ะก็เลยทำให้ตาเนี่ยพร่ามองไม่เห็น
พอมองไม่เห็นเสร็จปุ๊บก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมรถได้
รถเสียการทรงตัวเสียหลักพลิกคว่ำตกกลางถนนแบบนี้แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต